คุณผู้ชมจากวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยนะคะมาดูเรื่องที่กักตัวกลุ่มเสี่ยงหน่อยละกันค่ะ
คือจะไปพักคอยที่ไหนก็ต้องมาพักคอยที่กระท่อมหลังน้อยใช้งบน้อยด้วยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่พักคอยที่นี่เขาสร้างด้วยงบน้อย
ซึ่งเป็นนี่นี่เห็นไหมอันนี้ตอนที่กำลังจะสร้างแล้วนู่นเห็นไหมคะ โอ้โห
มุงหลังคาแฝกเรียบร้อยหลังคามุงแฝกเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่คือที่โคราชชาวตำบลดอนยาวใหญ่ที่อำเภอโนนแดงเนี่ยเขาช่วยกันนะ
กำลังสร้างเป็นกระท่อมตามแนวทางของทางด้านสบคเลย
ศกสบคคุณหมอทวีสินเคยบอกไว้ใช่ไหม
เถียงนาโมเดล มันเกิดขึ้นจริงใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องแล้วคุณเขาบอกว่าใช้งบน้อยด้วย
ที่ตรงนี้จะใช้เป็นที่พักแล้วก็กักตัวผู้ป่วยโควิดที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยง
เอาก็เอาวัสดุที่มันหาง่ายในชุมชนเลยมีอะไรบ้าง
ไม้ยูคาเอาไม้ไผ่มาเอาย่าแฝกมาแล้วก็มาสร้างเป็นกระท่อมมุงหลังคาแบบนี้
แล้วก็สร้างกันแบบง่ายเลยทำทั้งหมดหกหลัง
ซึ่งไม้ยูคาเนี่ยนะชาวบ้านเขาก็บริจาคมา
แล้วก็ใช้พื้นที่ตรงลานอเนกประสงค์กับสนามฟุตบอล
ของอบตดอนยาวใหญ่เนี่ยเป็นสถานที่ในการสร้างกระท่อมแบบนี้ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าพอเสร็จแล้วนะจะย้ายกระท่อมนาเนี่ยเอามาไว้ที่อบต.
จะได้ง่ายต่อการบริหารจัดการสำหรับใช้กักตัวคนกลุ่มเสี่ยงนั่นเอง
ทีนี้เราไปคุยกับรองนายกอบตดอนยาวใหญ่ค่ะ
นายสมจิตพิษนอก บอกว่าที่ต้องเร่งสร้างกระท่อมหลังน้อยๆ
เพราะว่าต้องการจะกักตัวเนื่องจากมีคนแจ้งความประสงค์มา
ว่าจะเดินทางกลับมาที่โคราชกลับภูมิลำเนาเยอะ
ศูนย์พักคอยเดิมมันมีไม่เพียงพอที่จะรับกลุ่มเสี่ยงหรอก
เพราะว่าบางคนก็กลับมาจากพื้นที่สีแดงเข้มแบบนี้
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีคนที่หายจากอาการป่วยแล้วนะ

แต่พอกลับไปต้องกักตัวดูอาการใช่ไหม
เขาก็ให้มาอยู่ที่เนี่ยค่ะกระท่อมนาตรงนี้
เขาก็เลยสร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างง่ายสร้างรวดเร็วประหยัด
งบกระท่อมหนึ่งหลังเนี่ยคือก็ใช้งบน้อยด้วย
ใช้เวลาสร้างไม่กี่ชั่วโมงถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ
เผื่อจังหวัดอื่นพื้นที่อบตอบจอื่น
เอาไปลองใช้วิธีนี้ดูก็ได้เหมือนกัน
แล้วเห็นไหมคุณคือเขาจะทำให้โปร่งโล่งอะนะคะ